ไปเล่นว่าวอยู่เล่นว่าวอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นสนามบินชั่วคราว
นี่แหละครับคนมามุงดูเพราะอะไร
ฟ้าผ่าลงมาพอดีเลยครับเสียชีวิตสองคนเลยฮะโอ้โห
ตำรวจภูทรเมืองสตูนครับแล้วก็แพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่
พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเหตุเจอผู้เสียชีวิตตรงนี้เป็นสนามบินชั่วคราว
ตะบนคลองขุดอำเภอเมืองสตูนที่เกิดเหตุอยู่ใต้ต้นไม้ครับ
พบศพนายฤทธิรันอายุสิบเจ็ดปีแล้วก็นายปีมังกรอายุสิบเอ็ดขวบ
สภาพศพนอนคว่ำหน้าคุณผู้ชมดูสิครับน่าเวทนา
ข้อศอกแนบกับอยู่กับหน้าผาก แพทย์ชันสูตรเบื้องต้นนะครับ
เพราะว่ามีบาดแผลถลอกนะครับแล้วเลือดซึมที่หัวเข่า
แล้วก็มีเลือดออกที่หูสาเหตุการเสียชีวิตทั้งคู่เกิดจากฟ้าผ่าครับ
ต่อมาญาติได้นะครับได้ให้พระนะครับนิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณ
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตก็ร้องไห้นะครับแทบขาดใจสุดลงไปกับพื้น
เพื่อนของผู้ตายเล่าแบบนี้คุณผู้ชมเล่าบอกว่าเขากับผู้ตายรวมสามคน
ขี่รถมาที่สนามบินนะครับมาเล่นว่าวกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่ยี่สิบสามเมษายน
ต่อมาบ่ายสองบ่ายสองครับแม่โทรตามให้กลับบ้านจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง
ฝนตกหนักเหลือเกินครับ ฝนหยุดปั๊บนะฮะเขาก็ขี่รถกลับบ้าน
เพื่อจะรับเพื่อนทั้งสองคนปรากฏว่าก็ขี่รถวนหาอยู่หลายรอบนะครับ
รอบสนามบินเอ๊ะทำไมไม่เจอว่ะ มาทราบตอนเช้าว่ามีคนพบศพเพื่อน
ก็ตกใจและเสียใจมากครับ แล้วช่วงที่แม่โทรมาเนี่ยก็ถามเพื่อนแล้วว่า
จะกลับพร้อมกันหรือไม่ พร้อมกันไหม แต่ทั้งสองคนยืนยันว่ายังยังยัง อืมค่ะ
ขอเล่นต่ออีกหน่อยคาดว่าตอนฝนตกหนักบริเวณดังกล่าวเป็นลานกว้างครับ
แล้วไม่มีที่หลบฝนใช่ไหมทั้งสองคนก็ไปหลบใต้ต้นไม้จึงถูกฟ้าผ่าครับ
ค่อยมารับเขาทีหลัง กลับไปได้เพื่อชั่วโมงนึงครับเพราะฝนก็ลง
คือเล่นกันบริเวณนี้เหรอ มาเล่นกันบ่อยไหมที่นี่ เล่นอยู่ฝั่งนู้น บ่อยครับ
เรื่องของฟ้าฝนในช่วงนี้ ก็นำมาซึ่งความสูญเสียในหลายกรณีเลยทีเดียว นะคะฮะ ครับ